ข่าวนี้เนี่ยไปเจอศพปริศนาที่ถูกเผาอยู่กลางไร่อ้อยยังตรวจไม่ได้นะว่าศพนี้เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอ๊ะเมื่อสิบวันก่อนก็มีคนเจอศพแล้วห่างจากจุดนี้ประมาณนัก สามถึงสี่ กิโล
ทีเนี้ยศพก่อนเนี่ยเขาบอกว่าหายไปพร้อมกับเพื่อน ไม่รู้ว่าศพที่เจอล่าสุดจะใช่เพื่อนของศพที่ตายก่อนหน้าหรือ เปล่าครับ อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวต้องเร่งพิสูจน์นะคะเหตุการณ์เจอศพเนี่ยเจอเมื่อวานนะอันนี้ถือว่าเป็นศพที่สองค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในไร่อ้อยที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วตำรวจจากสภ.อู่ทอง แพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
ดูแล้วเนี่ยผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะคะเพราะว่าเหลือสภาพคือเป็นโครงกระดูกกระโหลกศีรษะ เท้าเนี่ยยังมีผิวหนังอยู่ไม่รู้ค่ะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย คือย้อนไป สิบ วันก่อนก็คือวันที่ แปด มกรามีคนเจอเจอศพของนายสุรัตน์ครุธวัฒน์อายุ สามสิบสาม ปีในไร่อ้อยเหมือนกันค่ะ ห่างจากจุดที่เจอศพเมื่อวานนี้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร แล้ววันที่เจอศพของนายสุรัตน์เนี่ยญาติบอกว่าไงรู้ไหมสุรัตน์เขามีเพื่อนชื่อทศพลศรีขันอายุ สามสิบสอง ปี ทศพลก็หาย
จากแคมป์คนงานเหมือนกัน คือสุรัตน์น่ะหายตัวไป ยี่สิบห้า ธันวา แล้วมาเจอศพเมื่อวันที่ แปด มกราส่วนทศพลก็หายไป ญาติก็ตามหาตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เหลือแต่โครงกระดูกอยู่ในไร่อ้อยเหมือนกับโดนเผาอะเดี๋ยวต้องส่งกระดูกนี้ไปชนะสูตรก่อนนะ
เอามาตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ซิว่าใช่นายสุรัตน์จริงหรือเปล่านะคะ

ทีนี้ ศพที่เจอก่อนหน้าเนี่ยคือนายสุรัตน์เนี่ยนะ
เขามาจากร้อยเอ็ดก็มาช่วยญาติตัดอ้อย
หายตัวไป ยี่สิบห้า ธันวา
แล้วมาเจอศพเนี่ยแปดมกรา
เพราะว่าคนงานที่มาตัดอ้อยไปเจอสภาพศพของนายสุรัตน
คือดำเป็นตอตะโกอยู่กลางไร่ค่ะ
ตัวนายสุรัตน์เองเนี่ยเขาดื่มเหล้าหนัก
ญาติก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะลงแดง
หลงเข้าไปในป่าไร่อ้อยหมดแรงจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ทีนี้มีการเผาไร่อ้อยไงแล้วก็ให้คนงานมาตัดตัด

ก็เลยกลายเป็นว่าโดนถูกเผาไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
รวมถึงรายล่าสุดที่เจอเมื่อวานนี้ด้วยนะคะครับ